คุณผู้ชมฮะ ไปดูเรื่องไข่กันหน่อย ค่ะ
เขาบอกว่าไข่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเพราะเป็นไข่ย้อมสีครับ
มีใครเคยเห็นไข่แดงแบบนี้บ้างคะ
การย้อมไข่แดงแบบนี้นะคะ เป็นประเพณีอย่างหนึ่งของชนเผ่าอาข่าค่ะ
ประเพณีนี้นะคะ เป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ของชนเผ่าอาข่าค่ะ
ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงกลางเดือนเมษาของทุกๆปีนะคะ
เราใช้ว่านหอมแดงในการย้อมไข่ค่ะ ก็จะได้สีสวยๆแบบนี้เลย
สมัยตอนเป็นเด็กนะคะ พ่อจะสานตะกร้าให้ใส่ไข่แดงค่ะ
ไข่เต็มตะกร้าแล้วเราก็มาเล่นชนไข่กับเพื่อนกันนะคะ
โอ้โห เฮ้ย สีแดงสวยมาก
เอา แล้วที่เขาขุดนี่อะไร หอมแดงหอมแดง แต่เขา เรียกว่า ว่านหอมแดงนี่แหละย้อมไข่แดง แบบนี้ นะคะ เป็น ประเพณีอย่างหนึ่งของชนเผ่าอา ข่า ค่ะ ประเพณี มันคือ

ถูกต้องเพราะมันแดงจ๋าอย่างนี้ แดงจีมากๆเขาก็เลยเอามาช่วยมาทำการย้อมสีไข่ซะเลย แดงจีไหม

มันเป็นประเพณีโบราณของชาวอาข่าครับ ถ้าจะให้เรียกชื่อประเพณีตามชื่อของเขา ผมขออนุญาตนะ และขออภัยถ้าผมพูดผิดสำเนียงไป
แต่ถ้าผมพูดผิดหรือว่าน้ำสำเนียงผมไม่ได้ ขออภัยไว้ก่อนนะ ของ อาข่าค่ะซึ่งจะมี ขึ้นในช่วงกลาง เดือนเมษ
แต่ถ้าอย่างนี้ เขา จะเรียกแบบเป็น ภาษา กลางๆว่าประเพณี ชนไข่ แดง ทุกๆปี นะคะเรา ใช้ว่านหอมแดงในการย้อมไข่ค่ะก็จะ ได้สี คือ

เออเป็นพิธีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

อีกทั้งเขาบอกว่ามันยังเป็นวันคล้ายวันเด็กของอาคา
อาคาเขาก็มีวันเด็กของเขานะ
พิธีนี้เนี่ยจะมีขึ้นในช่วงกลางเดือนเมษายน
ชาวอาขาเขาจะนำไข่ไก่มาต้มในน้ำว่านหอมแดงให้สุก
เปลือกมันก็เลยเป็นสีแดงแบบนี้ครับ

เนี่ยฮะเราจะได้ดูเลยว่าข้างในมันแดงหรือว่ามันขาว
เพราะว่าเราย้อมจากเหลืองเป็นแดงแล้วเนี่ย

พอปอกมาปั๊บไข่ขาวจะเป็นสี

แต่ว่ามันน่าจะ แดง ไหม มัน อาจจะอม ชมพูนิดนึง

ต้องใช้เวลาในการให้มันซึมสีนิดหนึ่ง
อยากรู้เรื่องนี้ต่ออยากรู้ว่าไข่มันขาวหรือไข่มันแดง
ไปดูต่อในติ๊กต๊อกของคุณพิมฮารุนะครับ
ฉัน รู้แล้ว ไข่แดง แน่นอนใน ช่วงกลางเดือน เมษา ของทุกๆ

ข้างในมันจะมีไข่อะไรไข่ขาวกับไข่
แดง คำตอบก็คือไข่แดง แล้วทำไมไข่แดงถึงเป็นสีส้ม

แล้วไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน

เอออาจจะสีอะไรก็แล้วแต่
เป็นเรื่องของประเพณีที่เขาทำกันมานะคะ